สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้าง
รุ่มน้ำเจ้าพระยาพาไปดูที่จังหวัดชัยนาธหน่อย
ก่อนหน้านี้เราจะรายงานตลอดเลยนะพี่เบิร์ต

ปักธงแดงปักธงแดง ตอนนี้ เขื่อนเจ้าพระยาไม่ไม่ไม่ไปนานแล้วเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง

สามพันสองร้อย ทุก วันนี้ลงมาตัวเลขสลับกันค่ะ สองพัน เออ ใช่
ลดลงอย่างที่บอกไงปักทงแดงเมื่อก่อนตอนนี้ปักทงเหลืองแล้ว
ถือว่าพ้นวิกฤตสถานการณ์โดยรวมดีขึ้น แต่ดีขึ้นจริงหรือเปล่า ครับ
อันนี้ต้องฟังชาวบ้านเขานะ พูดถึงภาพรวมก่อนละกัน ใช่
ภาพรวมน้ำที่เขื่อนเจ้าพญาค่ะที่สัพยาของชัยนาธเนี่ย
ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยในการบริหารจัดการน้ำลงสู่ภาคกลาง
ดูสิคะคุณผู้ชมน้ำมันไหลเข้าเขื่อนเจ้าพญาลดลงต่อเนื่อง
อย่างสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะเขื่อนเจ้าพระยาเขาลดอัตราการระบายน้ำ
มาอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นี่ต่ำกว่า สองพันสามร้อย เป็นวันแรกเลยนะคะ แล้วเรื่องของการแจ้งเตือน
เมื่อก่อนทงแดงตอนนี้ปรับมาเป็นทงเหลือง
ก็คือสถานะเฝ้าระวังแหละระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ย
มันลดลงมาต่ำกว่าตลิ่งนะคะ อืม
แม้ว่าท้ายเขื่อนจะพ้นวิกฤตนะแต่เอาตรง
หลายตำบลตำบลตลุกตำบลหาดอาสาตำบลโพนางดำ
ส่วนใหญ่น้ำยังท่วมสูงน้ำแข็งถึงบอกไงว่า
ท้ายที่สุดแล้วต้องไปถามชาวบ้านจริงว่าเขาหายเดือดร้อนหรือยัง
นี่ค่ะชาวบ้านที่เขา ต้องอบพยพออกจากบ้าน

ดอมมาตั้งเต็นต์อยู่ตรงถนนแบบนี้
อยู่มาเป็นเดือนแล้วแล้วก็เป็นพันกว่าครอบครัว
สิ่งที่ต้องการตอนนี้ไม่ใช่เรือไม่ใช่อาหารอะไรเลยนะ
แล้วอะไรฮะ อ๋อ อยากได้เครื่องสูบน้ำ
สูบออกได้ไหมระบายออกไปได้ไหม
คือเขาอยากเข้าบ้านกันแล้ว ใช่ฉันอยากกลับบ้านอะ
อยากกลับไปใช้ชีวิตตามปกติให้เร็วที่สุดนี่
สูบน้ำก็ต้องเร่งทำหน้าที่ระบายน้ำเลยค่ะ
คุณผู้ชมอธิบดีกรมชลประธานบอกนะ
ขอบคุณผู้นำชุมชนที่ช่วยกันทำให้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
ลี่คลายลงได้เร็วแล้วก็คาดว่าสถานการณ์น้ำในภาพรวมเนี่ย
กลับสู่ภาวะปกติได้น่าสักจะน่าจะสักช่วงกลางเดือนพฤศจิกา
กลางเดือนหน้าทีนี้พอสถานการณ์น้ำกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว
เต็ปต่อไปคืออะไรล่ะ ฟื้นฟู ฟื้นฟูนี่แหละ เยียวยา
ใช่นี่คือสิ่งสำคัญนะการฟื้นฟูการเยียวยา
จะต้องเร่งทำให้รวดเร็วด้วยนะคะ คือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาเนี่ย
คุณผู้ชมครับมีเสียงเรียกร้องมาจากประชาชน อืม
บอกว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำต่ำมากมีไหม
ปลอดดอกเบี้ยมีไหมหรือพักชำระหนี้ได้ไหม
สักสองปีขึ้นไปเพราะว่าฉันเนี่ยซ่อมบ้านคราวที่แล้วเนี่ย
ยังใช้เงินใช้กู้ที่เงินกู้เขาไม่หมดเลย
ปีนี้ฉันต้องกู้อีกแล้ว ฉะนั้นรัฐบาลลองฟังเสียงนี้แล้วลอง โอ้
ลองดูหน่อยนะฮะเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ย
หรือจะพักชำระหนี้สักสองปีพอ
ไหวไหมลองพิจารณาพิจารณาดูนะครับ

นี่ก็อยู่มาเป็นเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วนะอยากเข้าบ้าน